มีเรื่องของการถูกแมลงกัดแต่ว่าอาการเนี่ยหนักถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด
ถึงขั้นอาการโคม่าถึงขั้นเข้าไอซียูเลยนะคะ
นายจำเนียนมูลเกษรอายุห้าสิบสองปีค่ะหรือดอกไม้ป่าปอพงสว่าง
เป็นอดีตนักมวยชื่อดังนะคะครับค่าตัวเนี่ยเป็นแสนโอ้คนนี้ดังฮะ
เมื่อก่อนดังมากอยู่ไอซียูเลยคุณภาคภูมิครับที่ชั้นสามอาคารร้อยปี
โรงพยาบาลกาลสินคนนี้ค่ะ โอ้นี่ถ้าขึ้นหน้าปกมวยสยามนี่
ตอนนั้นนี่ดังเลยนะฮะ แล้วเนี่ยเขาถูกแมลงกัด
ไม่รู้ว่าแมลงอะไรนะคะกัดที่ต้นขาด้านซ้าย
พอกัดปุ๊บเนี่ยอาการเป็นแบบนี้คุณผู้ชมหนาวสั่น
อันนี้คือปัจจุบันของดอกไม้ป่าปอพงสว่างนะคะ
เลิกชกไปแล้ว นายจำเนียนนี่ตอนนี้อายุห้าสิบสองแล้ว
อาการคือหนาวสั่นเวียนหัวเป็นไข้ค่ะสุดหนักเลยนะคะครับ
ถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
โอ้โห คุณหมอต้องดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีลูกมีญาติคอยเฝ้าไข้อยู่ ลูกสาวให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
นางสาวจิราพรมูลเกษรอายุยี่สิบเจ็ดบอกว่าพ่อก็แขวนนวมจากการชกมวยไทยละ
ปัจจุบันก็เป็นลูกจ้างกองช่างของเทศบาลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
เมื่อวันพุธที่สามสิบกันยายนค่ะพ่อไปตัดย่าก็ทำงานตามปกติ
แมลงกัดไม่รู้ว่าแมลงชนิดไหนค่ะกัดที่ต้นขาซ้าย
พอกัดปุ๊บเนี่ยเป็นผื่นแดงแล้วก็เจ็บขานะคะ จนวันเสาร์ที่สามตุลา
เริ่มอาการหนักคือหนาวสั่นเวียนหัวมีไข้ไปโรงพยาบาลเมื่อวันอาทิตย์สี่ตุลาคม
ทีนี้สุดหนักเลยคุณหมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
ความดันต่ำมากแล้วพ่อเองก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวาน
แล้วก็ตรวจพบว่ามีโรคตับแข็งกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ
อาการก็คืออวัยวะภายในหลายอย่างล้มเหลวโคม่าอยู่ไอซียู
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาค่ะ ครับ
อาการแกก็หนักต้องใช้เครื่องพยุงไว้เพราะว่าแก ร่างกายแกช่วยตัวเองไม่ได้
ต้องใช้เครื่องใช้ยากระตุ้นไว้ความดันแกต่ำค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคอะไร คือมันก็ มันติดเชื้อในกระแสเลือด
ทุกอย่างมาจากเชื้อที่ขาที่แกเป็นมันติดเชื้อมัน เชื้อมันลามเข้ากระแสเลือด
แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดแล้วก็โรคมีโรคแทรกซ้อนเข้ามา
ตัวลูกสาวบอกว่าตอนนี้นะคะเหมือนกับญาติญาติก็ต้องพยายามทำใจ
แต่ก็ยังอยากให้พ่ออดทนเข้มแข็งต่อสู้อยากให้หายค่ะ
อยากให้เหมือนตอนสมัยชกมวยไทยอะค่ะตอนนั้นพ่อก็สู้เนี่ย
สมัยก่อนคือไม่ยอมแพ้เลยครับนี่นะคะก็เป็นอดีตนักมวยไทยชื่อดัง
เมื่อสามสิบปีก่อนก็ถือว่าฝีมือดีมากอะได้ฉายาซ้ายตกขอบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไอซียูนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าแมลงอะไรกัดนะคะ